จากเหตุแผ่นดินไหวที่ประเทศอิตาลีทำให้มีอาคารถล่มลงมาเป็นจำนวนมาก
อายการอิตาลีได้ออกมาเปิดเผยว่าเจ้าของอาคารเหล่านี้อาจจะถูกฟ้องร้อง
หลังจากที่ทางการไปตรวจสอบพบว่าการก่อสร้างไม่ได้มาตรฐานค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
บอกว่าเกิดจากการก่อสร้างที่ไม่ได้มาตรฐาน
อาคารเหล่านี้ไม่มีโครงสร้างเหล็กเพื่อต้านทานแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหว
ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้อาจทำให้เจ้าของอาคารและผู้รับเหมาก่อสร้าง
ถูกฟ้องร้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
ซึ่งก็สอดคล้องกับนายฟรังโกโรเบอร์ติ
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการองค์กรต่อต้านอาทยากรรมแห่งชาติที่เปิดเผยว่า
จากการตรวจสอบซากปรักหักพังยังพบว่ามีการลดต้นทุนในการก่อสร้าง
ด้วยการใช้ทรายมากกว่าซีเมนด้วยค่ะ
ขณะที่เมืองนอเซียนะคะซึ่งตั้งอยู่ห่างจากศูนย์กลางของแผ่นดินไหวเพียง สิบหก กิโลเมตร
กลับได้รับความเสียหายเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
โดยมีอาคารเพียงไม่กี่แห่งที่พังถล่มลงมาและไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตค่ะ
ซึ่งชาวเมืองนอเซียได้กล่าวว่าสาเหตุที่เป็นเช่นนี้เนื่องจากเมื่อหลายสิบปีก่อน
รัฐบาลท้องถิ่นได้ปรับปรุงได้มีโครงการปรับปรุงอาคารบ้านเรือน
มีโครงสร้างที่สามารถต้านทานแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวได้
ในครั้งนั้นนะคะรัฐบาลท้องถิ่นมอบเงินอุดหนุนให้แก่ประชาชน
ถึงร้อยละสี่สิบถึงร้อยละห้าสิบของค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงอาคาร
ส่วนอาคารที่พังเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้
นะคะต่างเป็นอาคารที่ยังไม่ได้รับการปรับปรุงค่ะ